มาดูข่าวนี้กันต่อค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มคลายล็อกแล้วนะคะ
ล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราไปเจอนี่เลยค่ะ
เนยแจมค่ะใส่หน้ากากจะไม่คุ้นนะ
แต่เป็นเจ้าของเพลงยุคแปดเก้าศูนย์นะ

คุณผู้ชมทั้งคู่บอกว่าโอ้ดีใจมากค่ะ

เพราะหายไปนานแปดเก้าเดือนนะคุณผู้ชมนะคะ

นางก็บอกว่าได้ใช้สกิลหลายอย่างค่ะ

ทำนู่นทำนี่ทำยูทงยูทูปค่ะ

แล้วก็การทำงานใหม่ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ

ตื่นเช้ามาแต่งหน้าเลยอะ
ขยันสุดปกติไม่เคยขยันขนาดนี้นะคะ
คิดว่าดารานักแสดงนักร้องหลายคน

คอนเทนต์ต้องทำคอนเทนต์เองตัดต่อตัดต่อเองก็คิดว่าคงจะเป็นอย่างนี้ไปอีกในระยะยาวๆอะค่ะ อะไหนๆ ได้เจอน้องเนยแล้ว นะคะคนนี้เลยคุณผู้ชมนะคะก็ ขออัปเดตละกันนะคะชีวิตคู่หลังจดทะเบียนสมรสกับคุณฤทธิ์กาชัย ไปช่วง เออ ค่ะ อืมอา
ต้นปีที่ผ่านมาค่ะถามถึงแผนการจัดงานฉลองวิวาค่ะ จริงๆเขาตั้งใจจะจัดนานละเลื่อนไป สาม รอบ ดิฉันก็รอไปปาร์ตี้มานะคะแต่
ท้ายที่สุดแล้วก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยแหละค่ะเจ้าตัวบอกแบบ
ว่าอาจจะไม่ได้จัดงานแต่งแล้วล่ะค่ะ

ก็ไม่จัดแล้วขี้เกียจแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้

ก็ดีอะก็ไม่ต้องเสียตังค์งานค่าจัดงานแต่งงานแล้วละกัน

เออนะ
มันเป็นความคิดของคนรุ่นใหม่จริง

คุณจ๋างานเงินไม่ได้อะไรมากมายแล้ว
นี่ทะเบียนสมรสสิสำคัญพี่แจ๊ค

เพราะว่าฤทธิกาชัยส่วนตัวดิฉันก็รู้จัก